ท่านผู้ชมครับวันนี้ข่าวช็อกวงการลูกทุ่งไทยเลยนะฮะ
เทียมเชื่อว่าทุกท่านรู้จักกันดี

โดยเฉพาะวงเด็กใช่ไหม ใช่
เทียมปัจจุบันอายุหกสิบปีนะครับ
ชื่อจริงก็คือนายชุติเดชทองอยู่นะครับ
นี่คือภาพที่ตำรวจ ไปที่บ้านพักของครูเทียม

ซึ่งครูเทียมก็ไม่ได้ขัดขืนอะไรนะครับ
หลังจากที่มีผู้ปกครองของวัยรุ่นชายวัยสิบหกปี
ไปแจ้งความว่าลูกชายของเขาถูกครูเทียมเนี่ย
ล่วงละเมิดกระทำอนาจารย์

แต่นี่เป็นเหตุการณ์เมื่อ ยี่สิบสี่ กันยายน หกห้า นะครับ
ตอนที่ชุดพิสูจน์หลักฐานเนี่ยเข้าไป

เพื่อขอตรวจค้นแล้วก็เก็บหลักฐานต่างที่บ้านพักนะฮะ
นี่เป็นภาพที่เจ้าหน้าที่เพิ่งเปิดเผยมาในวันนี้นะครับทุกผู้ชมครับ มันมัน มันมัน
วันนี้ทางตำรวจก็ไป
ติดตามความคืบหน้าทางคดีด้วยโดยบิ๊กโจ๊กนะฮะ

จากการไปควบคุมตัวครูเทียมเมื่อ ยี่สิบสี่ กันยายน หกห้า

ค่ะ พลตำรวจเอกสุรเชษมาที่สพจักราชนะฮะ
ที่นครราชศรีมานะครับเป็นท้องที่เกิดเหตุนะครับ
พร้อมกับเปิดเผยว่าทางคดีเนี่ยนะครับหลังจากเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งความ
ตำรวจก็ไปตรวจค้นบ้านของครูเทียม
เรื่องต้นครูเทียมปฏิเสธข้อหานะครับขอสู้คดีในชั้นศาล
สารจังหวัดนครราชศรีมา อนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวนะครับ
ในข้อหาที่พนักงานสอบสวนแล้วก็อายการสั่งฟ้องไปเนี่ยสามข้อหา
คือพรากผู้เยาว์เด็กอายุกว่าสิบห้าปีแต่ไม่เกินสิบแปดปีไปเพื่อการอนาจารย์
ข้อหาพาผู้อื่นไปเพื่อการอนาจารย์โดยใช้อุบายหลอกลวงขู่เข็น
ใช้กำลังประทุษร้ายและข้อหากระทำการอนาจารย์แก่บุคคลอายุกว่าสิบห้าปี
โดยขู่เข็นด้วยประการใดโดยใช้กำลังประทุษร้าย
เหตุการณ์นี้นะครับตำรวจสรุปคดีแบบนี้นะครับ
มีแม่ของวัยรุ่นชายวัยสิบหกปีคนนึง มาให้ข้อมูลกับตำรวจ
บอกว่าลูกชายเนี่ยเป็นนักเรียนอยู่วงดนตรีของโรงเรียนแห่งหนึ่ง
เห็นว่าเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงมีความน่าเชื่อถือ
จนกระทั่งสิบหกกันยายนปีหกห้าครูเทียมนัดลูกชาย
บอกจะมารับที่บ้านที่อำเภอจักราชจังหวัดนครราชศรีมา
เพื่อพาไปศึกษางานแล้วเดี๋ยวจะหางานให้ทำ
โดยครูเทียมพาลูกชายไปพักที่ห้องพักในพื้นที่ตำบลยายแย้มวัฒนาอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรัมย์
ซึ่งตำรวจบอกว่าหลังจากนั้นเด็กได้ถูกกระทำอนาจารย์ ด้วยการกอดจูบใช้มือจับ อวัยวะเพศ
แต่เด็กเนี่ยขัดขืน ซึ่งทำให้คืนแรกที่พักอยู่ด้วยกัน
เด็กวัยสิบหกปีคนนี้ นอนไม่หลับเลย จนกระทั่งเช้าสิบเจ็ดกันยายน ได้ทักข้อความไปบอกเพื่อน
บอกว่ามีเรื่องให้ช่วย แต่วันนั้นครูเทียมก็พาเด็กไปศึกษาดูงานต่อที่ค่ายเพลง
จนช่วงบ่าย เด็กหนุ่มวัยสิบหกปีคนนี้ได้โทรศัพท์ไปเล่าเรื่องให้กับเพื่อนแล้วก็คุณครูที่สนิทกันฟัง
ตกกลางคืน เด็กวางแผนกับเพื่อนสิบคน นะบอกว่า ขอให้ช่วยติวหนังสือให้หน่อย เพื่อจะได้ให้ดูว่า
น้องเนี่ยยุ่งแล้วก็ไม่ว่าง อยู่กับครูเทียม เพราะว่าต้องกลับไปนอนที่บ้านอีกอที่บ้านสวนนะครับ
ครูเทียมก็เลยบอกว่าเมื่อคืนเนี่ยเราไม่ได้กันคืนนี้ต้องได้กันแต่สุดท้ายเด็กบอกเด็กรอดมาได้
เพราะบอกว่าเพื่อนเนี่ยจะช่วยติวหนังสือให้ จากนั้นอาทิตย์ที่ สิบแปด กันยายนครูเทียมก็ขับรถมาส่งน้องที่บ้าน
จากนั้นน้องก็แจ้งผู้ปกครองแล้วก็ผู้ปกครองพาไปแจ้งความ แล้วน้องบอกว่านอกจากน้องยังมีเด็กในพื้นที่เนี่ยถูกครูทำแบบนี้อีกสามคนด้วยกัน
พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์บอกว่าคดีนี้เกี่ยวข้องกับคนมีชื่อเสียงนะครับจึงกำชับพนักงานสอบสวนให้ทำสำนวนให้ละเอียด รอบครอบแล้วก็ครบถ้วนที่สุดในการดำเนินคดี
แล้วก็ขอเตือนประชาชนให้ช่วยดูแลบุตรหลานด้วย ฝากเป็นข้อคิดด้วย การได้รับการชักชวน การได้รับการติดต่อจากคนแปลกหน้าแม้จะเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียง ยังไงต้องระมัดระวังด้วยเพื่อไม่ให้ลูกหลานเนี่ยตกเป็นเหยื่อ
ซึ่งสารตอนนี้ให้ปล่อยตัวชั่วคราวออกมาระหว่างการต่อสู้คดีนะครับ
ขณะเดียวกันน้องที่ตกเป็นผู้เสียหายนะครับ

วันนี้เราก็นี่ฮะได้รับข้อความของน้อง
น้องบอกไม่คิดว่าที่เรียกตัวเองว่าครูจะทำแบบนี้กับน้องเขา
เราไปที่บ้านของครูเทียมนะบ้านอยู่ที่บุรีรำนะครับ
แต่ว่าเด็กที่ไปรับเนี่ยอยู่ที่โคราช
มีคนที่อยู่แถวนั้นนะฮะบอกว่าครูเทียมมาเช่าอยู่นะ
ปกติก็เป็นคนอัธยาศัยดีนะครับ
ได้ยินข่าวก็แทบไม่อยากจะเชื่อเหมือนกันว่ามีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้น
ตอนตำรวจมาค้นบ้านก็ตกใจแต่ไม่กล้าถามว่าเป็นเรื่องอะไร
คือถ้าจะย้อนไปก่อนหน้านี้เมื่อปีหกศูนย์นะฮะ
เทียมเนี่ยเคยวิจารณ์ผู้บริหารของโรงเรียนแห่งหนึ่ง

ท่ามกลางเวทีท่ามกลางคนดูมากมาย
หลังไม่พอใจที่นักเรียนไม่ได้รับการสนับสนุนให้ไปแข่งขันดนตรี
จนต้องนั่งรถกระบะไปกัน
ทั้งที่โรงเรียนมีฝีมืออันดับต้นของประเทศ
แล้วก็พาดพิงถึงวงอื่นที่เล่นในงานตัวเมือง
ว่าทำไมเจ้าของงานไม่จ้างโรงเรียน
แต่กลับไปจ้างวงดนตรี
นี่ฮะบอกไปบอกเขาว่ากระจอกงอกง่อย

ซึ่งครูเทียมเคยวิจารณ์นักร้องสาว
ซึ่งปัจจุบันเธอมีชื่อเสียงโด่งดังมาก
ก็คือจ๊ะนงพนี
สมัยเพลงคันหูที่ออกใหม่กำลังโด่งดัง
วิจารณ์ด้วยถ้อยคำรุนแรง

แล้วก็มีคอมเมนต์ไปถึงนางหายนะฮะ
ในเวลาต่อมาในเชิงลักษณะเหยียด รูปร่างมา ครั้งหนึ่ง นางไห กั

ในการแสดงที่จังหวัดมหาสรคาม
บอกว่าเป็นการคัดเลือกตัวแสดงไม่เข้ากันโดยเฉพาะ

จนถูกวิจารณ์ว่าเป็นครูบาอาจารย์
แต่ทำไมแสดงความเห็นแนวเหยียดรูปร่างคนอื่นแบบนี้

คราวนี้ก็เป็นข่าวอีกครั้งหนึ่งนะแต่ว่าถึงขั้นเป็นคดีเลย